คราวนี้มาดูไม่รู้ว่าหวังชิงทรัพย์หรือเปล่าคุณผู้ชมที่ปฐุมธานี
ระวังด้วยนะเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะเธอขี่มอเตอร์ไซค์มากับเพื่อน
แล้วตอนขี่มาเจอแก๊งปลาหินคุณปลาหินมาโดนคอเพื่อนที่นั่งซ้อนเนี่ย
เลือดออกเลยนะคะเนี่ยดูบาดแผลที่บริเวณคอสิคะ
คนใช้เฟซบุ๊คชื่อเบื่อมนุษย์คำพูดเยอะเธอโพสต์ภาพเป็นแผลที่คอของเพื่อน
เพื่อนเนี่ยโดนคนร้ายเนี่ยปลาหินใส่ซึ่งก็บอกว่าเตือนภัย
ทางไปวัดดอนใหญ่เหมือนมีคนจะซุ่มปลาหินใส่หวังจะปล้น
เราเนี่ยขี่รถมากับเพื่อนสองคนโชคดีที่รถไม่ล้ม
แต่เพื่อนโดนก้อนหินที่คอเลือดออกอยากเตือนคนที่ขับรถกลางคืน
กลับบ้านดึกให้ระวังไว้ตอนนี้ยังไม่รู้ตัวคนร้าย
ฝากแชร์ต่อด้วยนะคะ ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ค่ะ ครับ
จุดตรงนั้นนี่อันนี้บรรยากาศกลางวันเป็นถนนเรียบคลองแปด
หน้าอู่ซ่อมรถดาวเกษตรที่หมู่เจ็ด อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ตอนเราลงพื้นที่เนี่ยก็ยังไปเจอคนขับเลยนะคะ
คือนางสาวรัตนาพรฮีริโกกุลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เพื่อนเธอเนี่ยเป็นคนเจ็บคือนางสาวจิราพรปานแดง
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี คนเจ็บเนี่ยฝั่งซ้ายเห็นที่คอยังติดผ้าก๊อซอยู่เลยนะคะ
ซึ่งนางสาวจิราพรเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าคืนวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา
ช่วงเกือบเกือบห้าทุ่มเธอเนี่ยไปซื้อของซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อนไป
จะไปซื้อข้าวเหนียวไก่ทอดซื้อเสร็จปั๊บกำลังจะกลับบ้าน
มาถึงจุดตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
รู้สึกว่าถูกปลาหินใส่แล้วมันมาโดนคอตอนนั้นน่ะเจ็บ
แล้วก็มีก้อนหินร่วงลงมาอยู่ที่ตัก
หลังจากนั้นเธอก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลธัญบุรี

ส่วนตัวคนขับบอกว่าก็ขับรถกันมาอยู่ดี

ร้องดังเลยนะฮะแล้วก็หันไปดูเลือดออก
คือตอนนั้นเนี่ยนะคะตัวคนขับรถเสื้อสีเหลืองเนี่ยนะ

เพราะว่าไม่รู้ไงว่าถ้าเกิดว่าเราจอด
แล้วดูเพื่อนเนี่ยจะมีคนร้ายที่อยู่ข้างทางหรือเปล่า
ทีนี้พอไปดูว่าเห็นเพื่อนเลือดออก

บอกว่าเคยมีคนโดนปลาก้อนหินใส่เหมือนกัน

คือพื้นที่ที่เกิดเหตุที่สพลำลูกกาก็ต้องแจ้งความไว้
ตำรวจสพลำลูกกาบอกว่าตอนนี้ให้ฝ่ายสืบสวน
เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดต่อไปด้วย
ว่าคนร้ายเขาไปซุ่มอยู่ตรงไหน
หรือว่าตอนขี่ไปมีรถใหญ่นำหน้าหรือเปล่าคุณ
หินมันกระเด็นหรือเปล่าเพราะว่าหินมันก้อนเล็กหน่อยนะ
เออนะฮะตำรวจก็ต้องตรวจสอบต่อนะครับ